อันนี้อาจจะเป็นเรื่องต่อไปที่หมอปลาอาจจะต้องลงพื้นที่
แต่เรื่องนี้หมอปลาลงพื้นที่เรียบร้อย
หมอปลาไปที่ขอนแก่นค่ะเพราะว่าผู้หญิงคนนึงนะคะ
เขาบอกว่าผีสิงร่างเธอหนึ่งปีแล้ว
หาหมอกินยาไม่หายให้พระทำพิธีก็ไม่หาย

ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวไอซ์นะคะอายุแค่ยี่สิบสามปีเองค่ะ
เธอก็เล่านะบอกว่าตัวเธอเองมีอาการคล้าย
ถูกผีเข้าสิงเป็นปีแล้ว
รู้สึกว่าคนมาสิงอยู่ในร่างกาย
แล้วมาพูดข้างหูตลอดเวลาเลย
อยากกินของเส้นไหว้อยากกินของเส้นไหว้
บอกว่าเสียงเนี่ยมันไม่ใช่เสียงเธอแล้วมันไม่ใช่ตัวของเธอมันต้องเป็นคนอื่นแล้วเธอบอกนะปกติตัวเธอและสามีไม่เชื่อเรื่องผี
ก็เลยไปไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวทที่ขอนแก่นนั่นแหละ
หมอให้ยามากินเธอบอกไม่ดีขึ้นนะรู้สึกเหมือนเดิม
จากเหมือนเดิมแล้วบางอาการมันมากขึ้น
อาการมันแปลกขึ้นเรื่อยแลบลิ้นปลิ้นตาบ้าง
ทำร้ายตัวเองบ้างพังข้าวของในบ้าน
ค่ะก็เลยเอ้างั้นต้องพยายามรักษาตามความเชื่อดูบ้าง
ไปหาหมอทรงหมอธรรมบอกตรงกันเลย
ผีตาผียายไม่อยากให้เธออยู่บ้านหลังนี้ก็เลย

บอกว่าเวลาสวดมนต์จะรู้สึกเหมือนมีคนมายืนดู
และล่าสุดไม่นานมานี้ค่ะมีพระสงฆ์
อาสาจะมาช่วยเหลือมาไล่ผีออกจากร่าง
พระก็มาทำพิธีเลยค่ะที่ห้องพระที่บ้านเธอนั่นแหละ
ทำยังไง เริ่มจากการเทแป้งใส่มือก่อน
แล้วก็ ล้วงไปจับอวัยวะเพศและหน้าอก
เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ละมั้ง มันต้องทำอย่างนี้เหรอ
แต่พระสงฆ์บอกว่านี่เป็นวิธีไล่ผีไงเหรอ
แล้วผีมันจะต้องทำอย่างนั้นเหรอถึงจะออกหรือยังไง
เอาตัวตัวคุณไม่แน่ใจใช่ไหมตัวเธอเองก็ไม่แน่ใจ
เพราะณวันนั้นเธอตกใจค่ะรีบวิ่งลงมาขอความช่วยเหลือ
จากสามีที่รออยู่ข้างล่างเลย มันไม่น่าจะใช่แล้วไง
สรุปพิธีก็ไม่ได้เธอก็เธอก็กลัวแหละค่ะ
กลัวพิธีที่เกิดขึ้นจากพระเอาทีนี้ หมอที่โรงพยาบาลไม่ได้
พระช่วยไม่ได้ต้องถึงหมอปลาแล้วค่ะ
หมอปลาเอาบอกชื่อจริงหน่อยหลายคนหมอปลาชื่ออะไรเดี๋ยวจะลืมกัน
นายเจรพันธ์เพชรขาวเดินมาเดินทางมาที่บ้านเลย
และทันทีที่มาถึงนะคะนางสาวไอซ์กรี๊ดดังลั่นเลย
และทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ตกใจหมอปลาเอาฝ่ามือไปกดที่ศีรษะของเธอเลย
จากนั้นนางสาวไอซ์มือเท้าเกร็งค่ะมือเท้าเกร็งแบบนี้เลยและหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อไปดูค่ะ
ไม่เป็นไรรู้รู้แล้วให้ให้นั่งให้นั่งให้นั่ง อะฟังนะ อาการแบบน้องเนี่ยมันมันมันไม่ใช่ผี
แต่มันเกิดจากวิทยาศาสตร์
แสดงว่าแฟนเราเนี่ยเคยใช้วิทยาศาสตร์เยอะ
เข้าใจไหมที่หมอถามแฟนว่า
เคยคิดว่าผัวมีเมียน้อยไหม

แสดงว่าก่อนหน้าที่เราจะป่วยหูแว่วเนี่ย

หมอไม่พูดนะว่าอะไรแต่หนูต้องรู้ต้องรู้นะ
ซึ่งอาการเหล่านี้ ต่อให้เราเลิกใช้วันนี้แล้ว
แต่มันตกค้าง
พอมาตกค้างปั๊บเราจะทำให้เราหูแว่ว
เราก็จะจินตนาการว่าเราโดนผีเราถูกของ
แล้วก็ต้องตะเวนไปรักษาเรื่อย
พอรักษาปั๊บเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องหมดเงินหมดทอง
คุณผู้ชมน่าจะตีความได้เนอะ
คือเหมือนก่อนอันนี้ไประแวงว่าสามีจะไปมีคนอื่น
ก็เลยไปพึ่งทางวิทยาศาสตร์ก็คืออาจจะไปกินยาหรือเปล่า
หรืออะไรยังไงหรือเปล่าแล้วมันตกค้างในสมองในร่างกายหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นยามันมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอก
ทำให้หูแว่วให้มีอาการแบบนี้ ทำให้แบบ
อาจจะมีหูแว่วประสาทหลอนไปเอง
หมอปลาก็เลยบอกว่ามันยังคงตกค้างอยู่หรือเปล่า
อยู่ในร่างกายหรือเปล่าก็เลยเชื่อว่าถูกผีสิงเนี่ยนะคะ

พาไปที่บ้านเลยที่จังหวัดเพชรบุรี
เดี๋ยวจะช่วยรักษาให้มีวิธีอื่นช่วยรักษาให้
จากนั้นทีมข่าวและหมอปลาค่ะเดินทางไปที่สำนักสงฆ์วัดป่าหนองตะครองไปทำไม
เอาดิฉันย้อนไปนิดนึงที่หมอปลาต้องไปที่วัดป่าหนองตะครอง
เพราะนางสาวไอซ์เล่าให้ฟังว่าพระรูปนี้มาทำพิธีให้เธอไง
แล้วที่บอกว่าจับอวัยวะเพศจับหน้าอกอะไรนั่นใช่ไหม
ใช่หมอปลาก็เลยมาตามคำนั้นเลยค่ะ
คือคือให้ทำพิธีให้ดูอย่างนี้ ไม่ใช่ค่ะมาสอบถามสิ
ไปทำแบบนั้นเนี่ยจริงหรือเปล่า ค่ะ
มาถามพระรูปนี้เลยนะคะชื่อพระอาจารย์คำผินบุญจันทร์หรือพระอาจารย์อู๊ด
พระอาจารย์อู๊ดตอบคำถามเลยบอกว่ายอมรับยอมรับว่าเป็นพระรูปที่นางสาวไอซ์ได้กล่าวถึง
และกระทำอนาจารนางสาวไอซ์จริง แต่ยืนยันว่าทั้งหมดเป็นไปตามการรักษาที่ได้ร่ำเรียนมา
ขมวดคิ้วแล้วล่ะตอนนี้ เรียนจากไหนมา

อาจารย์อวดอุตรินะ ผิดนะ ผิดผิดวินัย อวดอุตริเนี่ย ปาราชิก นะ อะเดี๋ยว เดี๋ยว ปาราชิกนะ คืออย่างนี้โยมมันไม่ใช่อย่างนี้ มันอย่างนี้แบบ แบบ คุณหมอปลาไปทำ ที่โน่น ที่นี่นั่นแหละ เออ ผมก็ทำช่วย แต่ ผมทำช่วยคนอะไม่มีการไปจับ ตกลงมีเวทมนต์ไหม ตกลงท่านเรียนมาหรือท่านมีเวทมนต์ไหม งงไปหมดเลย เออ เออแต่ท่านก็ยืนยันนะว่าท่านเรียนมาท่าน เรียน มาแบบนี้เออเอาแต่ผู้สื่อข่าวของเรา ท่าน ก็บอกว่า ผมก็ทำเหมือนที่หมอปลาช่วยคนนั่นแหละ
รายงานมาแบบนี้เหมือนกันนะแล้วผู้สื่อข่าวจากหลายสำนักอะค่ะ
ที่ยืนล้อมพระอาจารย์คำผินอยู่นะบอกว่าระหว่างที่พูดคุยได้กลิ่นค่ะ
ได้กลิ่นสุรา ได้กลิ่นสุราออกมาจากตัวพระอาจารย์อู๊ดเนี่ยนะคะ
คาดว่าเจ้าตัวคงดื่มมานั่นแหละ
นักข่าวเขาเห็นความคิดเห็นลงความคิดเห็นกันแบบนี้นะคะ
จากนั้นตำรวจภูทรหนองสองห้องมากันสามนายค่ะมาที่จุดนี้
มาเชิญพระอาจารย์อู๊ดไปสอบสวน เออ
แต่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นนะคะก็จะต้องสอบสวนสืบสวนต่อไปนะคะ
ตำรวจอยู่ระหว่างการหารือกับพระผู้ใหญ่และหน่วยงาน
เกี่ยวข้องในการดำเนินการกับพระอาจารย์อู๊ดต่อไปค่ะ
เพราะฉะนั้นข่าวนี้คือแยกเป็นสองเรื่องนะ

ส่วนเรื่องพระอาจารย์อู๊ดอันนี้ตรวจสอบ
แล้วก็ต้องดำเนินคดีจะส่งจะศึกอะไรก็ว่ากันไป
อ้างอวดอุตลิหรือเปล่าท่านดื่มสุราหรือเปล่า

แบบนี้ลวนลามผู้หญิงกี่ครั้งกี่คนแล้ว